ท่วมหลายพื้นที่ประชาชนก็เดือดร้อน
แต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปติดตามเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี๕๔

ระหว่างสองพักคือพักประชาธิปัตย์กับพักเพื่อไทยนะครับ

เป็นความผิดพลาดในการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลใดครับ

เตรียมยื่นหนังสือให้กับปปชตรวจสอบครับ
นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพักเพื่อไทย
มีการเตรียมนำหนังสือที่ออกโดยสำนักงานเลขาธิการ
คณะรัฐมนตรีจำนวน สาม ฉบับ
เป็นหลักฐานนะครับเพิ่มเติมในการประกอบการพิจารณา
ตามคำร้องที่เคยยื่นให้กับปปชดำเนินการไต่สวน
นายอภิษฎเวชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี
ในกรณีการบริหารงานในการกักเก็บแล้วก็การระบายน้ำผิดพลาด
จนเป็นเหตุให้เกิดอุทธกภัยครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อย
โดยขณะนี้ปปชก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนเรื่องนี้แล้ว
นายเรืองไกรยังระบุด้วยว่ามีคนบางกลุ่มพยายามให้ข้อมูลที่บิดเบือน
ว่าสาเหตุการเกิดอุทธกภัยมาจากการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งที่น้ำเนี่ยเริ่มท่วมนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้า
ที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ก่อนหน้านี้นายอัธวิทย์สุวรรณภักดีอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ก็ไปยื่นหลักฐานต่อปปชเพื่อประกอบการพิจารณาในคดีดังกล่าวเช่นกันครับ
พร้อมยืนยันว่านายอภิษฎประกาศยุบสภาช่วงต้นเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย
โดยปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลขณะนั้นต่ำกว่าเกณฑ์กักเก็บต่ำสุด
ก่อนที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีและได้ดูแลเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
ซึ่งเป็นสาเหตุการเกิดน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพราะว่ามีการปล่อยน้ำจำนวนมากครับ